คุณผู้ชมสมัยนี้ขโมยขโจรเยอะมากขโมยได้ทุกอย่างทุกวิถีทาง
เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ขโมยไม่รู้เอาไปเอาไปขายหรือเปล่าไม่ทราบ
เส้นก๋วยเตี๋ยวใส่กระสอบปุ๋ยเดินหายไปเลยครับ
ถูกไหมเขาก็ไม่คิดหรอกว่าไอ้ของแบบนี้มันจะโดนขโมย
ใครคิดว่าจะมาขโมยเส้นก๋วยเตี๋ยวใครจะไปคิดนะครับ
อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดในร้านอยู่ที่ตลาดเช้าเทศบาลบางบัวอ่า
เทศบาลเมืองบัวใหญ่ของอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมา
บันทึกภาพคนร้ายเป็นผู้ชายคนนี้อายุสักสามสิบสี่สิบปี
ขณะกำลังด้อมมองร้านขายเส้นก๋วยเตี๋ยวในตลาดสด
อาศัยจังหวะที่แม่ค้าเผลอแอบนำถุงที่ใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวที่มันยังไม่ได้ปรุง
เป็นเส้นแข็งนี่แหละใส่ถุงปุ๋ยถุงกระสอบที่เขาเตรียมมา
แล้วก็สะพายบ่าแบกออกไปอย่างแนบเนียนทำทีว่าเป็นคนที่มาซื้อของนะครับเนี่ย
แบกออกไปหน้าตาเฉยแบบนี้ครับ ซึ่งกว่าแม่ค้าจะมารู้
ก็เมื่อมีลูกค้ามารับสินค้าแต่ไม่มีของคือของหายไป
แล้วก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดไปตรวจสอบของอ้าวเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นก๋วยจั๊บ
รวมทั้งลูกชิ้นหายไปกว่า สามสิบ กิโลกรัมคิดเป็นเงินกว่า สี่ร้อย ห้าร้อย บาท
พอไปได้ดูกล้องวงจรปิดโอ้โหเห็นภาพคนร้ายก่อเหตุพอดีพอดีครับ
จากการสอบถามคนในพื้นที่ทราบว่าไม่มีใครเคยเห็นหน้าคนร้ายคนนี้มาก่อน
ก็อยากจะเตือนภัยคุณพ่อค้าแม่ค้าระวังด้วยครับ
แม้ว่าของมันจะแค่สี่ร้อยห้าร้อยมูลค่าไม่ได้มากมาย
แต่มันก็ไม่ควรจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้มันก็เป็นเงินเป็นทอง
คนทำมาหากินจนทำให้ชะล่าใจว่าจะไม่มีใครขโมย
แต่พอสินค้าถูกขโมยไปก็เดือดร้อนมีผลกระทบ
เบื้องต้นผู้เสียหายก็จะไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจเอาไว้
เพื่อจะได้ติดตามตัวคนที่กระทำผิดมาลงโทษตามกฎหมายต่อไปนะครับ